ทุกผู้ชมครับดูเรื่องของคุณเป๊กหน่อยคุณเป๊กสัญชัยสามีของคุณธัญญาธัญเรศ
ดาราสาวชื่อดังนะฮะก็อย่างที่ทราบคุณเป๊กไปที่สหรัฐใช่ไหมฮะ
เพื่อไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้านะครับ แล้วนี่ล่าสุดคุณเป๊กบอก
เรียกผมว่าเป๊กห้าเข็มก็ได้นะ หลังจากเป็นข่าวดังขึ้นมานะครับ
บอกว่าฉีดไปห้าเข็มบูสเตอร์เข็มห้าเอาทุกยี่ห้อ จะตายไหมคอยติดตามนะฮะ
คือรวมกับซีโนแวคสองเข็มที่เมืองไทยด้วย ไปที่สหรัฐเนี่ยโมเดอร์นาอีกสามเข็ม
คือคุณหมอบางท่านก็บอกเออมันก็อาจจะเป็นภูมิที่ดีขึ้น
แต่บางท่านอย่างดรอนันต์จงแก้ววัฒนาเป็นนักไวรัสวิทยาของไบโอเทคสวทชนะครับ
สวทชนะครับบอกว่าการกระตุ้นห้าเข็มในสามเดือน
มันอาจจะทำให้เชื้อกลายพันธุ์ก็เป็นไปได้ ล่าสุดเนี่ยคุณเป๊กได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ เป็นภาพที่ส่งตรงจากสหรัฐ
พี่เป๊กดูไทยรัฐเหรอคะ ค่ะ อยู่สหรัฐก็ดูไทยรัฐทีวี นี่
เป็นข่าวของตัวคุณเป๊กเองพอดีเลย นะมีนี่ฮะ ค่ะ
ห้าเข็มมีแบบไหนวันไหนอะไรยังไงบ้างเพราะฉะนั้น
คุณเป๊กสัญชัยก็เลยบอกว่าขอชี้แจงอย่างนี้หน่อยกันแล้วกันนะ
ห้าเข็มของผมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับไทม์ไลน์ก็คือ
สี่มิถุนายนฉีดเข็มสองของซีโนแวค แล้ว ยี่สิบสาม มิถุนาไปสหรัฐนะครับ
ยี่สิบสี่ ฉีดโมเดอร์น่าเนี่ยยี่สิบสี่มิถุนานะ
ยี่สิบสาม กรกฎาคมฉีดโมเดอร์นาเข็มที่สอง และ ยี่สิบสอง สิงหาฉีดโมเดอร์นาเข็มที่สาม
ค่ะคือถ้าดูอย่างนี้คือห้าเข็ม ค่ะมิถุนากรกฎาสิงหา เห็นไหม
แต่สองเข็มแรกเนี่ยคือซีโนแวคที่เมืองไทยนะครับ
คุณเป๊กชี้แจงแบบนี้ครับสองเข็มแรกฉีดซีโนแวคที่ไทย
เดินทางไปสหรัฐไปตรวจภูมิเนี่ยปรากฏว่าภูมิเนี่ยต่ำมาก
ตัวคุณเป๊กเองเนี่ยเป็นบุคคลที่ถือว่ามีความเสี่ยง
เนื่องจากคุณเป๊กมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ต้องผ่าตัดเมื่อสามปีที่แล้วทำให้ปอดเนี่ย
ตอนนี้เหลือปอดข้างเดียว คุณเป๊กก็จะกังวลมากเรื่องของโควิด
เชื้อมันเข้ามาว่าจะเป็นอันตรายกับตัวเองหรือไม่ก็เลยไปสหรัฐ
ทีนี้ทางนั้นเนี่ยพอตรวจภูมิบอกว่าโอ้โห
ซีโนแวคสองเข็มที่ฉีดจากไทยเนี่ยเหมือนกับภูมิมันต่ำมาก
สรุปง่ายคือ สาม เดือนที่อยู่สหรัฐอเมริกานะครับฉีด สาม เข็มเข็มหนึ่งห่างกันประมาณ หนึ่ง เดือน
สอบถามเรียบร้อยแล้วนะอย่างตอนที่ฉีดสองเข็มตามโดสใช่ไหมสองเข็ม

พบว่าเมืองไทยกำลังระบาดหนัก

ไม่มีอะไรเป็นอาการข้างเคียงรุนแรงนะครับ

ไข้อยู่คืนเดียวก็หายเป็นปกติทุกอย่างโอเค
เมื่อวานเห็นข่าวจากทางไทยรัฐทีวี

ตามที่คุณหมอบางท่านบอกก็ดีสิ
จะได้เป็นซุปเปอร์แมนไปขนโมเดอร์น่า

พี่เป๊บอกว่าก็ให้เริ่มนับหนึ่งที่โมเดอร์น่า

เพียงแต่ว่าไปถึงสหรัฐแล้วเนี่ย

เขาก็เลยให้เริ่มฉีดโมเดอร์น่าใหม่เลย
เข็มแรกแล้วก็ไล่บูสไปสามเข็มนะฮะ